ช่วงนี้เราจะถึงวันแห่งความหวังอีกแล้วเราก็จะไม่มีข่าวแบบนี้ไม่ได้อะ
เอาซะหน่อยอะมีของ แปลก ด้วยแหละแล้วก็คุณผู้ชมด้วย อันนี้ สนองนิดคุณนะเอาจริงๆ
มันมีโอ่งเขาเรียกว่าโอ่งดินเผาตกน้ำมันอะโอ่งดินเผาตกน้ำมันได้คุณผู้ชม
เออแล้วก็มีอีกาแสนรู้ให้เลขมาด้วย เออเอาไปดูเรื่องของอีกาก่อนนะครับ อีกาเหรอ
เอาไปดูอีกาแสนรู้ตัวนี้นี่ชื่อเจ้ากุย ดูสิมันคาบเลขอะไร
คุณผู้ชมดูเอานะ เดี๋ยวก่อนนะนี่คือให้กาคาบเลข
ถูกเขาให้เลขมา ถูกเลี้ยงเอาไว้ในวัดห้วยชินศรีนะฮะ มันก็สุ่มเอาไหมล่ะ
ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีชาวบ้านก็รู้จักกันดีว่าเจ้ากุยเนี่ย
แหมเป็นที่คุ้นเคยแล้วเพราะมันชอบให้เลขเด็ด
ก็นำไปเสี่ยงโชคให้มันจิกขึ้นมาเป็นเลขอะไรก็ว่าไปตามนั้นเลย
แล้วก็มีคนถูกรางวัลมาแล้วหลายงวด
แถมมีพระสงฆ์ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว
เลขที่ออกไปสิบห้าคู่ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
เนี่ยแต่เขาไม่รู้เขาจิกเลขอะไรมาชาวบ้านเขาก็จดกันไปนะครับ
วิธีการขอเลขคือเอากระดาษเขียนเลขศูนย์ถึงเก้าไว้ในพานสีเหลืองแล้วก็ให้เจ้ากุยเนี่ยจิกกระดาษขึ้นมา
แล้วก็เปิดดูว่าเป็นเลขอะไรนะครับเจ้ากุยจิกออกมาสองเลข จิกเลขเจ็ดขึ้นมากับเลข
เก้า เออคุณผู้ชมไป อันนี้เองละกันนะฮะหลังจากรู้ข่าวว่ามีคนไปขอเลขเจ้ากุยก็มีพ่อค้าแม่ค้าเอาลอตเตอรี่ไปขายกันมากเลย
เจ้ากุยจิกเลขเจ็ดกับเลขเก้าขึ้นมานะครับ
ส่วนที่มรยองนะมีตุ่มเก็บน้ำฝนที่แปลกมากเลยตุ่มนี้คือเขาเห็นกันทั่วไปนี่แหละคุณผู้ชม
แต่ว่าคือนางปรานีวอนเมืองอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของตุ่มบอกว่าตุ่มใบนี้นะเป็นตุ่มดินเผาโบราณอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
เก็บไว้ที่บ้านไม่ได้ใช้เลยแต่เธอเนี่ยรับมรดกมาจากบรรพบุรุษนะฮะ
ซึ่งเป็นชาวบ้านฉางนี่แหละนะครับเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมา
พบว่ามันมีน้ำมันคล้ายกับน้ำมันยางสนค่อยซึมออกมาจากบริเวณขอบด้านบน
คุณผู้ชมเห็นไหมก็คือประหลาดใจมากทำไมมันถึงออกมาได้
ทั้งที่มันเป็นดินแต่มีน้ำยางสนซึมออกมานะฮะ
แล้วก็เคยมีหมอดูเขาทักด้วย บอกว่าทักลูกสาวนะว่า
ในบ้านเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณที่ได้รับมรดกตกทอดมาใช่ไหม
ถ้าใช่เนี่ยเก็บเอาไว้ให้ดีนะจะให้โชคลาภ
ซึ่งก็เป็นจริงตามคำทักเพราะว่าคนในบ้านถูกหวยบ่อยมาก
ก็เลยเชื่อว่าปู่ย่าตายายคงจะคอยคุ้มครองให้โชคลูกหลาน
ส่วนเพื่อนบ้านระแวกนี้พอรู้ข่าวแม่ก็พากันไปดูตุ่มฮะ
ไปขอเลขรางวัลไปขอหวยตามกันนะครับ